ผู้ชายคนนี้รอดหวุดหวิด

คือลูกศรนั่นคือคนที่เดินออกไป

นี่แต่ดูดูดูตรงรถสีขาวนี่ครับ

รถสีขาว คันนี้ต้อง ถือว่ากระโดดเลยอะ

คนขับเพิ่งจะเดินออกจากรถไป
ไม่กี่วินาทีรอดหวุดหวิด อืม

อายุประมาณห้าสิบห้าปีอาคารนะนะครับ
ในพื้นที่ตะบนบางทรายอำเภอเมืองชนบุรีครับ

โอ้วันนั้นฝนตกลมแรงนะฮะ

ฝากระโปรงไว้ด้วยนะคือจะใส่แบตเตอรี่
แต่จังหวะนั้นเขาลืมประแจ
ก็จะเดินกลับไปเอาที่บ้านนะครับ

ได้ยินเสียงโครมหันลงมาครับ

คือถ้ายืนอยู่โดนเต็มฮะ
แต่ที่มันเจ็บปวดเจ็บปวด

ส่วนใหญ่เวลาหมดมันไม่ได้หมดเที่ยงคืนนะ

พายุมาผมเลยจะไปปิดฝากระโปรงรถแต่ผมลืมหยิบกุญแจกุญแจมันหล่นอยู่ใต้ท้องรถก่อน จังหวะพายุมาผมเลยจะไปปิดฝากระโปรงรถแต่ผมลืมหยิบกุญแจกุญแจมันหล่นอยู่ใต้ท้องรถก่อนผมเลยก้มเก็บ แล้วทีนี้ผมก็จะวิ่งกลับมาเอาแบตเตอรี่ โดยที่ยังไม่ได้ ปิดฝากระโปรง
พอวิ่งออกมาไม่ถึงสองก้าวถล่มลงมาเลย

ไม่ถึงหนึ่งวิถ้าดูจากกล้อง วงจรปิดนะฮะ
ถ้าพี่อยู่หน้าฝาโปรงรถนี่โดนแน่ๆ โดน

เห็นว่าประกันหมดด้วย
ใช่ครับประกันหมดสี่โมงครึ่ง

ยี่สิบเจ็ดนาที เอ่อมันเป็นบทเรียนมาก อย่างนี้มันจะมีผลกับประกันพี่ไหม
เทศบาลตะบนบางทรายเนี่ยเขามาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
แล้วก็สั่งปิดอาคารชั่วคราว

ห้ามใครเข้าใกล้อาคารแห่งนี้โดยเด็ดขาด
เทศบาลระบุว่าอาคารหลังนี้มันเก่ามากซะละเกินนะครับ
วันนั้นคาดว่าฝนตกนะฮะ

ผนังรับน้ำหนักไม่ไหวก็เลยพังถล่มลงมานะครับ

เดี๋ยวจะสรุปอีกทีว่าจะซ่อมหรือจะทุบ
ห้าสิบห้าปีแล้วนะฮะ
แต่กรณีถัดไปนะครับ
ไม่ไม่เคราะห์ดีเหมือนกรณีเมื่อกี้นะฮะ
ผู้ชายเก็บของเก่ารายนี้ไปทุบกำแพงบ้านร้าง
คือจะเอาเหล็กเส้นขโมยเหล็กเส้นเขาไปขายน่ะ
แต่กำแพงมันพังถล่มลงมาทับ

บริเวณปากทาง เข้าวัดแพรกวังตะเคียน
ตะบนวังตะเคียนอำเภอเมืองฉะเชิงเซา
เจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยยังเข้าไม่ได้นะ

ไล่มันก่อนจี้จี้จี้ไล่ไล่แตนก่อน
จากนั้นถึงเข้าไปที่จุดเกิดเหตุได้
ก็ไปเจอศพนายสุรชาติอายุสี่สิบหกปี
ถูกกำแพงปูนทั้งแผงทับร่างเนี่ยครับ

ต้องบอกว่าแหม่แหลก

เจ้าหน้าที่คาดว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเก่านะครับ

พอเจอแรงสั่นสะเทือนมากๆแบบกำแพงเนี่ย อืม

เพื่อนบ้านเล่าบอกว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย

แต่เมื่อคืนเนี่ยคือไม่ได้กลับบ้าน

กลับไปกินข้าวนะกลับไปกินข้าวแล้วก็มาบ่าย
แล้วก็หายไปคืนก็โทรศัพท์แล้วมันก็ไม่รับติดไม่มีใครรับ

ตอนเช้าเขาก็มาดูที่นี่เขาบอกว่าทุกตรงนี้เขาบอกไว้
เขาก็มามาดูรถแล้วรถอยู่เนี่ยรถจอดอยู่

ก็มามันก็มาดูมีรถมันก็ไม่กล้าเข้ามาดู

เนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องสองเรื่องนี่มีความเชื่อมโยงกันอยู่
อย่างหนึ่งก็คือตึกเก่าทั้งคู่เลย นะคะที่เป็นความอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะใช่ ครับ
ทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตเลยค่ะคุณผู้ชม นะ